นึกถึงข่าวนี้เลยรถบัสรับส่งนักเรียน
เด็กอนุบาลเด็กปฐมไปชนกับรถกระบะตู้ทึบ
แล้วเหตุการณ์นี้นะคนได้รับบาดเจ็บ
โดยเฉพาะเด็กที่อยู่บนรถร้องไห้กระจองงองแงเลยค่ะ

โอ้โหแล้วบรรยากาศเนี้ย นี่ลูกหนูนี่ลูกหนูเอาคนนี้ล่ะลูกใครติดต่อแม่ได้ ครับ
หรือยังมันกลายเป็นโอ้โหยิ่งพ่อแม่นะ

หาลูกแล้วเจอสภาพลูกนะเฉง้อคอรอหาว่าลูกฉันเป็นอะไรได้รับบาดเจ็บมากหรือเปล่าอะค่ะ
เหตุการณ์นี้อุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นอุบัติเหตุกระบะ
เป็นกระบะตู้ทึบที่บรรทุกพวกเครื่องดื่มน้ำผลไม้มาเต็มคันรถเนี่ย
ชนกับรถมินิบัสคันสีเหลืองเป็นรถมินิบัสของโรงเรียนอนุบาลแสนสนุก
รับส่งเด็กคุณแล้วเมื่อวานนี้มันเกิดเหตุการณ์ตอนโรงเรียนเลิก

ใช่ก็มีอนุบาลด้วยแล้วก็มีประถมด้วยนะคะ
จุดตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นบริเวณถนนบายพาสตัดใหม่ใต้สะพานสูงบ้านหนองขามสะเพลงที่โคราช
เด็กน่ะที่มาบนรถคันนี้สามสิบห้าคนได้รับบาดเจ็บนะ
บางคนก็หัวแตกถลอกบางคนก็ฟกช้ำเพราะว่าแรงอัดแรงกระแทกสิบเก้าราย
แล้วครูพี่เลี้ยงอีกสองรายที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ส่วนคันคู่กรณีรถกระบะ คนขับคือนายสุรศักดิ์กุลบุตรดีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
รวมถึงคนที่นั่งรถกระบะคันนี้มาด้วย
ก็ได้รับบาดเจ็บสามราย
กู้ภัยค่ะฮุกสามหนึ่งจุดมะเริงที่โคราชเนี่ยต้องเร่งปฐมพยาบาล
เอาตัวเด็กเอาตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลก่อน
กระจายไปโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียง
มีโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา

โรงพยาบาลเซนต์แมรี่โรงพยาบาลปแพทย์นครราชสีมาครับ
แล้วผู้ปกครองเป็นห่วงลูกหลานตัวเอง
รีบมาดูอาการเลยลูกฉันจะเป็นอะไรมากหรือเปล่า
มีกระดูกส่วนไหนหักไหมแผลหัวแตกอะไรหรือเปล่า
เด็กอนุบาลทุกคนอาการปลอดภัย

ถ้าชนกันรุนแรงกว่านี้นะอาจจะเป็นโศกนาฏกรรมได้เลย
ใช่ค่ะแล้วเด็กที่ส่งโรงพยาบาล
เห็นว่าล่าสุดส่วนใหญ่นะคุณหมอก็จะอนุญาตให้กลับบ้านได้
แต่ก็ให้พ่อแม่ดูอาการลูกหลานอีกทีนึงนะคะ
ขวัญมานะลูกนะ ใช่รู้เลยอะพอเจอแบบนี้ตกอกตกใจ
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าแบบนี้คุณ

ก็ไปรับเด็กออกจากโรงเรียนอนุบาลแสนสนุก

จะไปส่งที่บ้านหนองขามขี้ตุ่นอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ทีนี้พอขับมาเรื่อยมาถึงตรงนี้
ฝั่งกระบะตู้ทึบที่เขาขนของมาเนี่ย
เขาวิ่งมาเร็วไงจากบายพาส
แล้วตรงนั้นน่ะกรมทางหลวงเขายังไม่เปิดให้ใช้ด้วยนะ
ปรากฏว่ากระบะคันนั้นพุ่งชนหน้ามินิบัส
กระบะตู้ทึบเองก็เสียหลักตกลงไปข้างทาง
มินิบัสนี่ข้างหน้านี่ก็ยับเลยเหมือนกันครับ

เขาให้เอารถลากนำกระบะคู่กรณี
แล้วก็มินิบัสเนี่ยนะมาจอดเอาไว้ที่โรงพักก่อนนี่
มาถึงที่โรงพักมะเริงแล้วนะคะ
สภาพกระบะนี่คือยับเลย
ด้านตัวรถฝั่งคนขับ

มันยู่มันยุบไปแบบนี้ค่ะ

ด้านหน้าก็พังเสียหายเหมือนกัน

เนี้ยนะ หน้าฝั่งขวาคุณผู้ชม ทีนี้ทางด้านรองสารวัตรสอบสวนที่สภ.มะเริง เขา
เป็นเจ้าของคดีก็แจ้งความคืบหน้ากับนักข่าวด้วยนะ
บอกว่าตอนนี้อาการบาดเจ็บของเด็กยี่สิบแปดคน
แล้วก็คุณครูที่นั่งมาด้วยปลอดภัยแล้วกลับบ้านหมดแล้ว

นายยาริสเนี่ยแหละที่เขามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการมองเห็นเล็กน้อย
แล้วคนขับคู่กรณีผู้โดยสาร
เขามีอาการสาหัสสองคนยังอยู่ที่โรงพยาบาลปแพทย์นะ

ใช่ค่ะส่วนเรื่องคดีความล่ะยังไม่ได้เอาผิดเลย

แล้วก็เดี๋ยวต้องสอบปากคำจากคนขับทั้งสองคันด้วย
ว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นแล้วก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดด้วยนะ
ว่าไปจับได้ในจุดไหนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ